พูดถึงเรื่องอารมณ์ดีนึกถึงคนนี้ดีกว่า

ไม่ได้ร้อนเงินนะคะล่าสุดเนี่ยค่ะ

นางบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคือตอนนี้คอนเสิร์ตไม่มีนะคะ
อะไรทำได้ก็ต้องทำค่ะ
ที่ระเบิดตุ้มตามคุณผู้ชมนะคะ
ลีลาการยิงปืนไล่ล่าโจรร้าย
เป็นไงบ้างคะ ได้ไหมคะ โอ้ ได้อยู่
ทนายความคนดังคุณผู้ชมเล่นประกบกันเลยค่ะคุณผู้ชม
งานนี้เจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
ถึงไม่ใช่งานถนัดแต่ยุคโควิดสิบเก้า

ไปฟังแซคชุมแพรกันหน่อยค่ะ

แต่ก็แซวกันตามภาษาเรา ใช่

ก็ช่วงนี้มันยังไม่สามารถที่จะกลับไปเล่นคอนเสิร์ตได้ครับผม
อันไหนที่ ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราก็ต้องรับไว้ก่อนในตอนนี้ครับผม จริงๆ เอื่อยก็เว่าภาษาอีสานได้อยู่เด้อ แซวเล่น อ้าวเผื่อแซกจะจีบบ้าง จ้า มันยังละจ้า อ๋อเออเอออาจจะชอบแบบแซ่บๆรุ่นใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้หรือเปล่า